โรงเรียนนี้
หนูรักเด็ก
เกมต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
เกมต่อชีวิต
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมารวมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก
มาเอาชีวิตดีมาก
ใจช่วยและสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็ก
ในโครงการพิเศษเกมต่อชีวิต
โรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในสมัยก่อนเวลาที่ผมไปโรงเรียน
ถ้าผมไม่มีสมุดดินสอผมจะรู้สึกว่าไม่พร้อมในการเรียน
แต่ความไม่พร้อมของเด็กยุคนี้ต่างออกไปครับ
เขาต้องการเรียนรู้โลกด้วยอุปกรณ์อื่น
เกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักในวันนี้
เราจะพาไปพบกับปัญหาของเด็กยุคใหม่
ชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ถ้าให้หนูเดานะคะ หนูคิดว่าคอมมีอายุประมาณ สิบห้า ปีค่ะ
จากสภาพที่เห็นหนูคิดว่าคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนหนูน่าจะประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วค่ะ

ผมคิดว่าคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนอายุสิบห้าปีครับ
เพราะว่ามันเก่ามาก คีย์บอร์ดกดบางทีก็ค้างครับ
ช้ามาก อืดมาก
อืดมาก
ค่ะโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ บ้านหนองเกตนะคะ
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
ตั้งอยู่หมู่ห้าตำบลปากไก่

ความผูกพันระหว่างหนูกับโรงเรียนนะคะ
ก็คือบ้านนี่อยู่ตรงนี้เองค่ะ
ก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนมากค่ะ
รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษเลยค่ะ
หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะ
ครอบครัวของผมผูกพันกับโรงเรียนนี้มากครับ
ขนาดลุงผมยังจบโรงเรียนนี้เลยครับ
ตั้งแต่อดีตมาแล้วนักเรียนสิทธิ์เก่า
มีลูกมีหลานก็จะนำมาเรียนที่นี่ต่อเนื่องมาจนปัจจุบันค่ะ
คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากค่ะ

ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นทักษะที่เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งของการพัฒนาคน
เพราะฉะนั้นเด็กก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการจัดการเรียนการสอนด้านคอมพิวเตอร์
ทุกอาชีพตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับ
ผมคิดว่าเทคโนโลยีได้พัฒนามามาก
ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเขาจะต้องพัฒนาให้ทันกับเทคโนโลยีปัจจุบัน
ซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่นักเรียนเนี่ยเขาต้องเรียนรู้
เพื่อจะไปประกอบอาชีพต่างในอนาคต
ถ้าเราไม่เก่งคอมตรงนี้เราก็จะทำอะไรได้ลำบากในอนาคตข้างหน้าค่ะ
คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนของเราเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนไม่พอใช้
สาเหตุก็คือว่าอดีตเราเคยได้รับการจัดสรรงบประมาณตรงส่วนนี้มานะคะ
เมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว
ประมวลผลอะไรต่างก็ช้าไม่ทันกับระบบโปรแกรมสมัยใหม่
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน
คอมพิวเตอร์ไม่ไปกับครูไม่ไปกับนักเรียนนะคะ

คอมมันช้าครับค้างบ้างเวลาทำงานอะไรแบบนี้ครับ
คอมมีสิบห้าตัวใช้ได้แค่ประมาณเจ็ดแปดตัวเองค่ะ
บางเครื่องก็ต้องนั่งกันถึงสี่ถึงห้าคนเลยค่ะ
เราก็เลยเรียนได้ไม่ทั่วถึงกันทุกคนค่ะ
เล่นอะไรไม่ได้เลยครับมันค้างครับ
ภายนอกของคอมพิวเตอร์อาจจะดูใหม่ก็จริงนะครับ
แต่ว่าภายในของคอมพิวเตอร์เนี่ย
สภาพเก่ามากแล้วเพราะต้องเอาฮาร์ดแวร์จากอีกเครื่องหนึ่งมาใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ
ซึ่งต้องมาประกอบกันจนสามารถใช้งานได้ครับ
ฝ่าภาพจะมานี่ต้องรอนานอยู่ครับ

มันพังครับพอผมเข้าไปนั่งแล้วผมก็เปิดเครื่อง
มันก็อยู่ดีก็ดับเองครับ
ก็รู้สึกเสียใจอยู่ค่ะที่ทำไม
เฮ้ยคอมเราทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่ดีขึ้นกว่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ห้องหนูเนี่ยนะคะมีนักเรียนทั้งหมดสิบเก้าคนค่ะ
เวลาที่เราไปเรียนเนี่ยนะคะคอมพิวเตอร์ใช้ได้กัน เจ็ดถึงแปด เครื่องค่ะ

แล้วบางครั้งที่เรียนอยู่กลุ่มหนึ่งคอมพิวเตอร์เสียขึ้นมาก็จะต้องแยกย้ายกันไปนั่งกับอีกกลุ่มค่ะ

พอคนเพิ่มก็จะรู้สึกอึดอัดค่ะแล้วก็เรียนรู้กันได้อย่างไม่เต็มที่ค่ะ
เพราะว่าบางคนที่เขาได้นั่งใกล้คอมเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เรียนรู้มากกว่าค่ะ
เวลาทำงานเราก็จะต้องมาเปลี่ยนกันทำมันเสียเวลามากเลยค่ะ
ทำให้เราต้องหาเวลาอื่นมาทำงานค่ะ
บางครั้งก็ทำงานส่งไม่ทันค่ะก็เลยโดนหักคะแนนไปเลย
ก็จะมีนักเรียนบางคนนะครับก็จะมาบ่นน้อยใจก็จะบอกว่าคุณครูคะหนูเรียนได้แค่นิดเดียวเอง
หรือบางคนก็จะว่าคุณครูคะหนูได้จับคอมพิวเตอร์นิดเดียวเอง
ทำให้เราสะท้อนคิดว่า คอมพิวเตอร์เราคงไม่พอจริงๆ
เหตุการณ์ก็คือตอนนั้นหนูไปเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วสัปดาห์ที่แล้วยังทำงานไม่เสร็จค่ะ มันก็เหลือแค่พิมพ์ข้อความลงไปในรูปภาพที่เราแต่งค่ะ แค่นั้น
แต่ว่าคอมที่หนูนั่งอยู่ประจำอะค่ะมันพังมันใช้งานไม่ได้

แต่ว่าหนูทำงานค้างอยู่ในเครื่องนี้อะ คุณครูก็เลยให้ไปนั่งที่ใหม่ค่ะ เพราะว่าเครื่องนั้นมันกู้ข้อมูลมาไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้ากู้มันก็ใช้เวลานานค่ะ ก็เลยคุณครูก็เลยให้ทำใหม่ไปเลยค่ะ
อ้าวเครื่องใครเดี๋ยวเช็คเครื่องนะครับ เดี๋ยวถ้าเครื่องไหนเสียเดี๋ยวหนูก็ นั่งกับเพื่อนก่อนครับให้เพื่อนนั่งด้วยนะ
ในคอมเครื่องนั้นน้องๆเรียนอยู่กันประมาณ สามถึงสี่ คนค่ะ ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งน้องๆก็พูดขึ้นมาว่าคอมดับค่ะ แล้วคราวนี้น้องๆ สามสี่ คนก็เลยต้องย้ายไปนั่งคอมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ แล้วคอมเครื่องนั้นมันก็ดับไปกระทันหันเลยค่ะ นิ่งแล้วก็สายคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่เสียบกับปลั๊กก็เหมือนจะไหม้ด้วยค่ะ
เฮ้ย ไฟไหม้

สิ่งที่ต้องการทำเพื่อโรงเรียนคืออยากได้คอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนค่ะ
หนูก็เรียนเป็นปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ
แต่หนูก็ยังอยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ให้น้องๆใช้

ถ้าพวกเราได้คอมใหม่จะเรียนได้รวดเร็วขึ้นและง่ายขึ้นครับ
ถ้าเกิดว่ามีคอมดีใช้นะคะเราก็จะรู้สึกอยากเรียนคอมค่ะ

มันบางทีมันก็เสียต้องไปนั่งจับกลุ่มกับเพื่อนแล้วเราเรียนไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ถ้าได้คอมพิวเตอร์ใหม่มาก็เด็กก็คงดีใจนะคะ
จากที่เขาเจอปัญหามาต้องมานั่งด้วยกัน
แล้วก็เป็นคอมที่คือรวดเร็วทันใจเขา
ไม่ต้องมานั่งรอการประมวลผลอะไรอย่างนี้
เขาคิดว่าเขาน่าจะสนุกขึ้นค่ะ
แล้วก็อยากที่จะค้นหาความรู้อะไรต่าง
สู้ครับเพื่อโรงเรียนจะได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ครับ

หนูจะทำให้ดีที่สุดให้สุดความสามารถของหนูเลยค่ะ
หนูจะสู้เพื่อโรงเรียนและหนูจะเอาคอมมาให้น้องๆให้ได้ค่ะ

เพื่อที่จะได้เอาคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่กลับมาให้เพื่อนๆที่โรงเรียนใช้เรียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ บ้านหนองเกตครับ
ท่านผอคุณครูและน้องนักเรียนนะครับ
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบสี่บ้านหนองเกด
จังหวัดราชบุรีอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แหละครับ

สวัสดีครับ
ต้องใช้คอมพิวเตอร์กันทั้งหมดกี่คนนะครับคุณครูครับ
ทั้งโรงเรียนก็ใช้กันประมาณหนึ่งร้อยคนครับ
ตั้งแต่ชั้นปหนึ่งถึงชั้นมสามเลยครับ

ครับแต่ตอนนี้ก็ใช้ได้ก็ประมาณ เจ็ดแปด เครื่องเท่านั้นแหละครับ
คอมนี่ใช้มากี่ปีแล้วอะครับ
ปีแล้วครับเพราะว่าลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ มัน
มาที่มาเนี่ยครับคือได้งบมาเนี่ยเป็นคอมมือหนึ่งเลยป่ะครู
เป็นคอมมือหนึ่งครับจากรัฐบาลให้มาครับ
แต่ก็รองรับไม่ไหวอะเนอะใช้ทุกวัน

เครื่องก็คงจะมีรวนมีแฮ้งกันตลอด

ปัญหาของเขาที่เห็นเลยคืออะไรฮะครู

ไอซ์นี่ทันคอมพิวเตอร์รุ่นนี้เลยไหม?

ค่ะ ตั้งแต่ปหนึ่งที่เริ่มเรียนเลยค่ะ จนมาถึงตอนเนี้ยค่ะ
ปัญหาอะไรที่ไอซ์เคยเจอมาลูก
คือวันนั้นหนูเข้าไปในห้องคอมค่ะ เหมือนเขาได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ด้วยค่ะ
พอหันไปทีก็มีกลิ่นไหม้

ไม่ไม่ค่อยบ่อยครับเนื่องจากสายนั้นเป็นสายเก่าแล้วครับ
มันเสื่อมสภาพแล้วมันก็ช็อตครับ
ทำให้เกิดประกายไฟขึ้นเด็กก็เลยตกใจกันวิ่งออกจากห้อง
ก็เลยมาบอกครูครูก็เลยไปทำการเปลี่ยนปลั๊กเรียบร้อยครับ

สายไหม้ยังพอแก้ได้นะมันถอดแล้วมันก็เปลี่ยนได้อะ
ยังไม่เกิดเหตุการณ์ไหม้ครับครับแต่จะมี

วิชาคอมพิวเตอร์นี่สอนโปรแกรมอะไรบ้างครูคิงครับ

ป หนึ่ง ถึงป สาม ผมก็จะ สอนเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์เบื้องต้น การเปิดปิดเครื่อง พวกฮาร์ดแวร์ การใช้เมาส์ การใช้คีย์บอร์ด
นะครับอาจจะมีโปรแกรมพื้นฐานเล็กๆ การระบายสี เช่นโปรแกรม Paint นะครับหรือว่าจะเป็นเกมที่ฝึกใช้เมาส์ครับ

ไม่ค่ะ กว่าจะโหลดรูปตัดต่อนานมากค่ะ
น้องบีแล้วลูกเคยเจอปัญหาไหม

แล้วพวกปัญหาที่หนูเจอคืออะไรลูก

วันนั้นหนูทำการ์ดวันแม่ค่ะ

แล้วไปมาอยู่ดีคอมมันก็ดับไปค่ะ

แล้วทำยังไงแล้วมีการ์ดไปให้แม่ไหม
คือมีค่ะแต่ว่ามันไม่ทันนะคะ
มันต้องให้หลังจากวันแม่ไปอะค่ะ

เอาสักเรื่องที่ลูกมีอะไรปัญหาที่เราเจอลูก
ปัญหาที่หนูเจอก็
คือห้องหนูเนี่ยนะคะเป็นชั้นที่มีนักเรียนมากที่สุดค่ะ สิบเก้า คน
เวลาที่เราไป นั่งเรียนเนี่ยนะคะก็ต้องจับกลุ่มนั่งค่ะ
เวลาจะเรียนก็ลำบากมากเลยค่ะ
แต่นี่เวลาที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยครูครับ
แล้วครูจัดสรรปันส่วนกันยังไง
ก็จะดูจำนวนเด็กนักเรียนครับว่า
ห้องนี้สมมติว่าห้องมสองนะครับมีมีจำนวนมากมีถึง สิบเก้า คนนะครับ
เขาก็จะให้เขาไปเปิดเครื่องดูก่อน
วันนี้ใช้ได้เจ็ดเครื่องหรือวันนี้ใช้ได้แค่หกเครื่อง ก็

ใช่ครับต้อง test กันก่อนว่าเพราะว่าไม่แน่นอนครับคอมพิวเตอร์จะไม่แน่นอนในแต่ละวันครับ
วันนี้ใช้ได้ก็หกเครื่องก็แบ่งกันครับอาจจะเป็นเครื่องหนึ่งสี่คนเครื่องหนึ่งสามคนใช้กันไปครับ
ก็จะเจอปัญหาเกือบทุกทุกวันครับก็จะมีทะเลาะกันบ้างไม่ได้ใช้กันมีน้อยใจกันบ้างมีร้องไห้บ้างก็มีครับ
มีไหมลูกแตงโมมีไหมขัดใจกับเพื่อนทะเลาะกันมีไหม

ก็หนูอยากจะทำงานบ้างเพื่อนก็ไม่ให้ทำอะค่ะก็เลยทะเลาะกัน

ปหนึ่งเหรอลูกเหรอ น้ำมนต์น้ำมนต์เรียนคอมพิวเตอร์ยังลูก

กู อากูตูเตอร์ช้าง ฮะ

อากูคือ Google ครับ

เพราะอะไรถึงจำไม่ได้เพราะอะไรถึงจำไม่ได้
บางทีแล้วเพื่อนก็เล่นด้วยอะไรด้วยใช่ไหมลูก

ยากไหมครับ
ถ้าเกิดว่าได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ไปเนี่ยสเปคต้องประมาณไหนดีครู

ก็อยากจะเอา โปรแกรมที่สามารถใช้งานได้แบบนี้มาให้เขาได้เรียนรู้บ้าง
ครับเผื่อเขาไปประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์บ้างในอนาคตครับ
ครูครับถ้าเผื่อว่าได้ คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ไปเนี่ย
ครูคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพกับการสอนมากน้อยยังไงครับครู
ผมว่ามีผลมากเลยครับ อย่างแรกที่ได้ก็คือ
เด็กเขาคงจะมีความสุขมากครับกับคอมพิวเตอร์
ที่เขาได้เรียนรู้ในแต่ละวันนะครับก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องเนี่ยเขาจะ
เขาจะมีความดีใจมากเพราะว่าผมเองก็เข้าใจว่า
นักเรียนอยู่บ้านไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรอกครับ
เพราะว่าเขาคงจะไม่พร้อมในตรงนี้ก็กะว่ามาโรงเรียนเนี่ย
จะได้ใช้คอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความหวัง
กับโรงเรียนแล้วว่าวันนี้เขาต้องได้ใช้คอมพิวเตอร์
นักเรียนก็จะมาถามอยู่ประจำว่าคุณครูครับวันนี้ได้เรียนคอมไหมครับ
คุณครูครับนี่ได้เรียนคอมไหมครับก็จะบอกว่าอ้าวได้ได้เรียนแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้คอมพิวเตอร์มานะครับอันดับแรกความสุขในการเรียนมีแน่นอนครับ
พอพอเขามีความสุขกับการเรียนเขาก็จะหาความรู้ได้ง่ายขึ้น
เขาก็จะตั้งใจมากขึ้น
ถ้าวันนี้เราได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ไปหนูจะดีใจไหมครับ

วันนี้เราพร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเราไหมครับ

พร้อมแล้วช่วงหน้านะครับผมขอให้โชคดีในการตอบโจทย์ทั้งสี่ข้อนะครับ
ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับคอมพิวเตอร์เหมือนเป็นตำราเล่มใหม่ที่สำคัญต่อการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันมากนะครับ
ถ้าเด็กเนี่ยได้มีคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพใช้จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทันโลกทันสมัย
เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบส
ให้พิชิตโจทย์คำถามให้ถูกต้องสี่ข้อในเกมต่อชีวิต
โรงเรียนนี้หนูรักสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับของคุณครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบสี่จังหวัดราชบุรี
ที่จะมาสู้เพื่อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ด้วยการตอบโจทย์ให้ถูกต้องสี่ข้อนะครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนสี่เครื่อง
ทำได้สองข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนแปดเครื่อง
ทำได้สามข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนสิบสองเครื่อง
ทำได้ทั้งหมดสี่ข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนสิบห้าเครื่อง
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญครูคิงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ครูคิงครับ คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง ในห้าเรื่องนี้ครูมั่นใจเรื่องไหนครูตอบเรื่องนั้น นะครับ ครับ ครับ

ที่มาในวันนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบ
เรื่องที่สามเกม

เรื่องหนังตะลุงครับ
ทำไมเลือกเรื่องหนังตะลุงครับลุงคิง
เพราะว่าช่วงปีที่แล้วผมมีโอกาสได้สืบทอดการเล่นหนังตะลุงต่อจากคุณลุงครับ

แสดงว่าพื้นฐานทางบ้านของคุณครูก็คือเป็นนักแสดงหนังตะลุงเหรอครับ
ครับคือผมอยู่กับเล่นหนังตะลุงกับคุณลุงมาตั้งแต่ป สี่ ครับ
แต่แต่เพิ่งจะได้มีโอกาสเป็นในหนังปีที่แล้วครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองคุณตำรวจ

โอ้โหดีจังเลยอะครูครับแล้วตอนนี้ครูก็พยายามสืบทอดเอาไว้

แล้วมีการสารต่อยังไงบ้างครับครู
จะมีลูกศิษย์นี่แหละครับ ลูกศิษย์จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ บ้านหนองเกตนี่แหละครับ
ก็ผมก็พยายามนำความรู้เรื่องหนังตะลุงเนี่ยมาสืบทอดให้เขาครับ
ทุกวันนี้เขาก็ไปร่วมทำงานด้วยกันครับ

ภาคภาคทุกตัวเลยครับเพราะว่าต้องเล่นคนเดียวครับภาคคนเดียวครับ

เฮ้ย เสนาข้าราชการไปไหนกันหมด ออกมาหากูหน่อยสิ
เอาล่ะครูครับเกี่ยวกับเรื่องหนังตะลุงนะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มีผิวดำหัวลูกมะกรูด จมูกโต มือเท้าโตผิดปกติ

โร่งสีแดงคาดประหลัดขิกเป็นคนพูดจามีหลักการ
คอยเตือนสติผู้อื่นได้ดีมีสติปัญญาดีมีไหวพลิบปฏิพันธ์
ลักษณะข้างต้นคือลักษณะของตัวตลกตัวใด
ตัวเลือกที่หนึ่งไอ้เกลี้ยงตัวเลือกที่สองไอ้แก้ว
ตัวเลือกที่สามไอ้กบตัวเลือกที่สี่ไอ้กา
เมื่อได้เห็นคำถามนะครับผมก็รู้สึกมั่นใจทันทีครับว่า
ตัวละครที่โจทย์ให้มานั้นเป็นตัวอะไร
เพราะว่าผมเองเห็นตัวละครตัวนี้มาตั้งแต่เด็กๆครับ

ตัวเลือกที่สามไอ้กบครับ
ครูยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เกมตอบิโดเกมส่งปิงปองกลับหลัง
และวินเมธวิน ขอเลือก
เรื่องวินเมธวินครับ วินเมธวินนะฮะขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องอะไรที่หนูชอบมากที่สุด ซีรีส์เพราะเราคู่กัน ทำไมถึงชอบพี่เขาลูก เขา

ทราบประวัติพี่เขาบ้างไหมคะ ได้อยู่นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยว
ดูนะฮะว่านิดหน่อยจริงหรือเปล่าชอบถ่อมตัว
มากๆนะฮะพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับ พร้อมค่ะ

วินเมธวิน เกิดเดือนใดตัวเลือกที่หนึ่งมกราคม
ตัวเลือกที่สองกุมภาพันธ์ตัวเลือกที่สามมีนาคม
และตัวเลือกที่สี่เมษายน ค่ะ หนูชอบพี่วินมากมากเลยค่ะ
และติดตามผลงานพี่วินมาได้เกือบเกือบปีแล้วค่ะ
พี่วินอยู่ในใจของหนูเสมอค่ะ
ขอตอบข้อที่สองค่ะ กุมภาพันธ์ค่ะ
ตัวเลือกที่สองกุมภาพันธ์ครับ
น้องไอซ์ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อ

บีนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบีขึ้นมาตอบ

เรื่องเกมส่งปิงปองกลับหลัง
เรื่องเกมส่งปิงปองกลับหลังค่ะ
เกมส่งปิงปองกลับหลังนะครับ

ขอเชิญน้องบีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีเกมหนึ่งที่ชื่อเกมว่าเกมส่งน้ำ

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปลี่ยนจากน้ำ

มีปิงปองมีแก้วมีถังนะลูกนะ

ใครที่จะสมัครใจเป็นผู้ช่วยเล่นเกมนี้
ขอเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ

ส่งลูกปิงปองกลับหลัง
ไปให้ถึงที่หมายจำนวนสิบสองลูก

ที

หันหลังส่งน้ำค่ะที่โรงเรียน
ส่วนวันนี้ที่ทางรายการได้เปลี่ยนน้ำ

หนึ่ง

สาม
ทำคือ
๑๐แล้ว๖

น้องบี เหลือน้องชายลูก
น้องบีจะเลือกเรื่องไหนให้น้องชายขึ้นมาต่อชีวิตครับ
เหลือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก
และเรื่องเกมตอปิโด ขอเลือกเกมตอร์ปิโดค่ะ
ขอเชิญน้องชายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ

เห็นทีมงานบอกว่าเกมตอปิโดเนี่ย

วันนี้มาเล่นในรายการเพื่อเพื่อนแล้วก็พี่น้องในโรงเรียนของเรา

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่นะฮะ
มีไม้ไผ่นะลูกลำหนึ่งนะฮะ
ปลายไม้ไผ่เราจะมีเข็มด้วยนะครับ

ตอนนี้ชายขี่ไม่ไผ่คนเดียวคงไม่ไหวใช่ไหมลูก

ใครที่จะเป็นผู้ช่วยขอเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ

ขี่ไม้ไผ่ไปจิ้มลูกโป่งให้แตกทั้งหมดภายในเวลาสามนาที
ตอนที่เล่นเกมตะบิโดที่โรงเรียน

แต่มาที่นี่ใช้ท่อนไม้ไผ่ผมว่ามันยาก
แต่ผมก็ต้องทำให้ได้เพื่อโรงเรียนครับ

เดินหน้าไปหน่อย เอาไปแล้ว
ไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยดีดี
แทบแทบแทบ

น้องชายคิดว่าทำได้ไหม

ต้องมาลุ้นและเอาใจเชียร์ใจช่วยกันนะครับ
ว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้

สักครู่เดียวในช่วงหน้าครับ
มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับเรามาลุ้นกันว่า
คุณครูและนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ จังหวัดราชบุรี
จะได้รับคอมพิวเตอร์ไปได้หรือไม่นะครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนสี่เครื่อง
ทำได้สองข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนแปดเครื่อง
ทำได้สามข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนสิบสองเครื่อง
ถ้าทำได้ทั้งหมดสี่ข้อนะครับรับคอมพิวเตอร์จำนวนสิบห้าเครื่อง

อยากครับ
จะเริ่มเฉลยจากข้อแรกนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องวินเมธวินครับ
คอมดับค่ะ สายคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่เสียบกับปลั๊กก็เหมือนจะไหม้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจอยู่ค่ะที่ทำไมเฮ้ยคอมเราทำไมเป็นแบบนี้
ทำไมไม่ดีขึ้นกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็เรียนเป็นปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ
แต่หนูก็ยังอยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่ให้น้องๆใช้ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วินเมธวินเกิดเดือนใด ขอตอบข้อที่สองค่ะ

ถ้าจะได้รางวัลสูงสุดนะครับ

ถูกครับ
วินเมธวินนะครับเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเป็นนักแสดงชายชาวไทยเชื้อสายจีน มีชื่อเสียงจากตัวละครไทยในซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน
รับคอมพิวเตอร์จำนวนสี่เครื่อง

เฉลยเรื่องต่อไปนะครับจากเรื่องหนังตะลุงครับ
เด็กรุ่นใหม่ ๆ เขาจะต้องพัฒนาให้ทันกับเทคโนโลยีปัจจุบัน
ซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่นักเรียนเนี่ยเขาต้องเรียนรู้
บางคนนะครับก็จะมาบ่นน้อยใจก็จะบอกว่าคุณครูคะหนูเรียนได้แค่นิดเดียวเอง
ได้จับคอมพิวเตอร์นิดเดียวเองทำให้เราสะท้อนคิดว่า คอมพิวเตอร์เราคงไม่พอจริงๆ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือมีผิวดำหัวลูกมะกรูดจมูกโตมือเท้าโตผิดปกติสวมสโรงสีแดงคาดประหลัดขิก
เป็นคนพูดจามีหลักการคอยเตือนสติผู้อื่นได้ดีมีสติปัญญาดีมีไหวพลิบปฏิพาณ
ลักษณะข้างต้นนี้คือลักษณะของตัวตลกตัวใด
ขอตอบข้อสามครับไอ้กบครับ

ถ้าถูกข้อนี้นะครูครึ่งทางแรกนะฮะแล้วเราได้ไปลุ้นครึ่งทางหลังกันพลาดไม่ได้
ข้อตอบ

ลักษณะข้างต้นนะครับคือลักษณะของตัวตลกที่ชื่อว่าไอ้กบจริงด้วย
ทำไปได้แล้วนะฮะได้ยินเสียงเฮของเด็กไปด้วยนะครับ
สองข้อรับคอมพิวเตอร์จำนวนแปดเครื่อง
คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนอายุ สิบห้า ปีครับ คีย์บอร์ดกดบางทีก็ค้างครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือขี่ไม้ไผ่ไปจิ้มลูกโป่งให้แตกทั้งหมดภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ

ตอนนี้หัวใจของคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ผมรู้นะฮะว่ากำลังเชียร์ว่าขอให้ได้และผมก็อยากให้เป็นเช่นนั้น

ได้ได้ได้ได้ได้
ให้เวลาว่าสามนาทีนะเด็กน้อยใช้เวลากันไปทั้งสิ้นนะครับหนึ่งนาทียี่สิบสองวินาที
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วครับคุณผู้ชมสามข้อ

จำนวนสิบสองเครื่อง
ใกล้ความจริงเข้ามาแล้วนะฮะ
มาดูกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้จากเรื่องสุดท้ายนะครับ
คือเรื่องเกมส่งปิงปองกลับหลังครับ
คือคอมมันดับอะค่ะวันนั้นหนูทำการ์ดวันแม่ค่ะ
แล้วก็นั่งทำอยู่นานมากแล้วไปไปมาอยู่ดีๆคอมมันก็ดับไปอะค่ะ
แล้วหนูก็ยังไม่ได้เซฟอะไรเลยค่ะแล้วมันก็หายหมดเลย
ทุกอาชีพตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับคอมมันช้าครับ
ค้างบ้างเวลาทำงานอะไรแบบนี้ครับ

สิ่งที่ต้องการทำเพื่อโรงเรียนคืออยากได้คอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคอมดีๆใช้นะคะเราก็จะรู้สึกอยากเรียนคอมค่ะ
มันบางทีมันก็เสียต้องไปนั่งจับกลุ่มกับเพื่อนแล้วเราเรียนไม่รู้เรื่องอะค่ะ

และเพื่อนทำได้หรือไม่ได้
นาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ

เอาละฮะมีรอยยิ้มแน่ในวันนี้นะครับ

รับคอมพิวเตอร์กลับไปเลยครับจำนวนสิบห้าเครื่อง
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณพีระอิสระพิทักกุล
คุณพิระครับสวัสดีคร บ สวัสั ดีครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะกล่าวเชิญเลยครับท่าน
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
กับท่านผอท่านคณาจารย์ แล้วก็นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ นะครับ
ที่ได้รับรางวัลคอมพิวเตอร์ทั้งหมด สิบห้า เครื่องนะครับ

ในการค้นคว้าหาความรู้ของนักเรียนต่อไปนะครับ
พัฒนาประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็คือคุณพีระนะครับ

เชิญครับอยากจะกล่าวอะไรเล็กน้อยเชิญเลยครับ ต้องขอ

ผ้าเบรกคอมแพคนะคะที่กรุณาให้โอกาส
กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ ได้มาร่วมเกมวันนี้นะคะ
แล้วก็มอบเงินสำหรับสนับสนุนการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ
ก็คิดว่าทางโรงเรียนจะนำเงินจำนวนนี้ไปจัดซื้อคอมพิวเตอร์
แล้วก็นำมาใช้ให้มีประโยชน์คุ้มค่าที่สุดกับน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ

ผม

จำนวนสิบห้าเครื่องมูลค่ารวมทั้งสิ้น สองแสน
บาท ยินดีด้วยครับ

และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิง

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตหนึ่งล้านบาท
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว

ฝ้ามันพังชายคาหลุด

ปูนมันแตกอะครับมันแตกแล้วมันต่างระดับ
บางคนก็เล็บหลุดบ้างบางคนก็เข้าแตก

คือถ้าช่วงฝนตกน้ำจะขังมาก
ถ้าเราได้ปรับปรุงอาคารอนุบาล
เด็กและคุณครูก็เกิดความปลอดภัยในชีวิต
การรวมพลังเพื่อหาทุนปรับปรุงอาคาร ทำได้
รือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ เกมต่อชีวิต โรงเรียนนี้หนูรัก
ทำได้หรือไม่ได้ครับ